อีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้ฆ่ากันตายเพราะบุหรี่ซองเดียวค่ะ
คือเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเจ้าของร้านไม่ว่าจะเป็นร้านอะไรก็ตามอะ
พกปืนกันหมดแล้วนะเพราะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
เคสนี้นะผู้ชายคนหนึ่งเหมือนเข้ามาในร้านร้านสะดวกซื้อ
โวยวายทะเลาะกับเจ้าของร้านเล็กน้อย ครับ
เจ้าของร้านก้มหยิบลูกซองออกมาขู่เลยกะว่าเอ้ยออกไปนะไม่ต้องเข้ามา
กลายเป็นว่าอีกฝ่ายนึงไม่กลัวเข้ามายื้อแย่งปืนกัน
ไม่ต้องเดานะคะปืนลั่นคนที่เข้ามาหาเรื่องตายค่ะ
นี่ลั่นเข้าเต็มเต็มท้องเลยจังหวะนี้คือเจ้าของร้านหยิบขึ้นมาขู่แต่มีการชักขึ้นลำด้วย
แล้วคือคนที่เข้ามาก็เหมือนกับพุ่งตัวเข้าไปยื้อเลยค่ะยื้อแย่แล้วก็ถกเถียงกันอยู่พักนึง
มีจังหวะหนึ่งที่เหมือนผู้ชายเสื้อดำคนนี้ค่ะไม่แน่ใจว่าต่อยหรือว่าตีเจ้าของร้านเข้าไปที่หัวนิดนึง
จังหวะเนี้ยปั้งเข้าไป ร่วงเลยนะคะร่วงลงไปกองกับพื้นเลยค่ะ
นี่ร้านสะดวกซื้อหน้าเทศบาลตำบลหัวสะพานนะคะในอำเภอเมืองเพชรชบุรีค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านก็คือนายกมลเอี่ยมอินวัยสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเขายังไม่ตายทันทีนะ
คืออาการคือสาหัสอยู่เพราะว่าโดนลูกซองยิงเข้าท้องค่ะ
หน้าร้านยังเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจอดอยู่เลยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เจ้าของร้านเองก็ตาม
พยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วเข้ามาดูแลเต็มที่แล้ว
แต่ว่าไม่ทันนะคะเสียชีวิตนะคะ

เดี๋ยวช่วยยึดไว้หน่อยด้วย รอรอรถโรงพยาบาลอย่างเดียว
จะลุกไปไหนแล้วเดี๋ยวรอรถโรงพยาบาลเอง

เหมือนเอกพยายามจะลุกขึ้นพยายามจะแบบดิ้น
พยายามจะเคลื่อนไหวร่างกาย

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณกมลเจ้าของร้านเขาเล่าบอกว่า
ตอนนั้นเขากับภรรยายืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน
อยู่เอกขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านแล้วก็มาเดินเข้ามาชี้หน้าโวยวายชวนทะเลาะ
เขาเห็นท่าไม่ดีเลยบอกให้ภรรยาภรรยาชื่อดาวบอกดาวดาวหลบไปเลย
แล้วเขาก็ก้มลงไปเนี่ยจังหวะเนี้ยเอกเข้ามาชี้หน้าเหมือนโวยวายใช่ไหม
เขาบอกว่าเฮ้ยอย่าเลยนะแล้วบอกดาวดาวหลบไปเลย
คุณดาวก็เดินฉากออกมาเลยออกมาจากตรงนั้นเลย
ส่วนคุณกมลนี่ก้มลงไปหยิบลูกซองขึ้นมาเลยอะ
แล้วพอหยิบขึ้นมาปุ๊บชักลำปั๊บเอกวิ่งเข้าไปยื้อแย่งแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ชกหน้าเขาหนึ่งครั้งปืนมันก็เลยลั่นไป
เขาบอกว่าตั้งใจจะยกขึ้นมาขู่ไม่ได้คิดจะยิงเลยจริง

เราอีก เราจะปล่อยมือจากปืนไปสู้มันก็ไม่ได้
เบื้องต้นเราได้ข้อมูลมาว่านายเอกเนี่ยเป็นผู้ป่วยด้วยคือเหมือนมีอาการทางจิตเพราะว่าติดยามานาน
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเพราะเราไปคุยกับครอบครัวคุณเอกมาด้วยนะคะ
แต่เบื้องต้นเราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่ร้านค้าก่อน
เจอคุณดาวค่ะคุณดาวก็คือภรรยาของคุณกมลนะก็บอกว่า
ก็คือเรื่องของเรื่องจริงแล้วที่เอกเดินเข้ามาโวยวายเนี่ยเป็นเพราะบุหรี่หนึ่งซอง
คือเอกเคยมาเข้ามาซื้อของในร้านในสามครั้ง
ครั้งแรกกลางปีหกห้าก็คือกลางปีนี้มาซื้อของแล้วก็บอกว่าทำไมให้บุหรี่มาไม่ครบ
ครั้งที่สองมาหลังจากครั้งแรกไม่นานก็มาโวยวายพูดเรื่องเดิมอะค่ะ
ว่าแบบบุหรี่อยู่ไหนทำไมให้ไม่ครบ

กระทั่งครั้งที่สามคือเมื่อวานนี้เข้ามาถึงก็ชวนทะเลาะด้วยประโยคที่บอกว่า
ตกลงจะไม่ให้ใช่ไหมบุหรี่ซองนึงอะ

คุณดาวพานักข่าวเราเข้าไปดูในร้านด้วยนะคะ
คุณดาวบอกว่าคือก็ไม่ได้ตั้งใจจริง
เพราะว่าปืนมันก็วางอยู่ที่ใต้เคาน์เตอร์อย่างที่เห็นในคลิปกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ว่าพอคุณกมลก้มลงไปหยิบปืนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เขาก็พุ่งมาแย่งเลยเนี่ยจังหวะขึ้นมา

มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุปืนลั่นเนี่ยแหละค่ะ

เพราะเอาจริงเราก็ไม่รู้ว่านายเอกเนี่ยมาดีไม่ดี

ผัวเมียมีลูกสาววัยสี่ขวบอยู่ด้วย
พูดจาอะไรออกไปเลยไม่ให้เข้าร้าน พอไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เขาก็บอกว่าเอาจริงนะไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งกับนายเอกเท่าไหร่
เพราะว่านายเอกชอบโวยวาย
ชอบชวนคนอื่นทะเลาะไปเรื่อยเพราะว่าติดยา
เคยทำร้ายแม่ตัวเองจนหน้าเขียวมาแล้ว

ส่วนฝั่งเจ้าของร้านชำฝั่งคุณกมลเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกเออฝั่งนั้นบ้านนั้นเขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครหรอก
เขาก็อยู่ของเขากันเองแต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะ

แต่เอกชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้าน
เปิดเครื่องดื่มดื่มในร้านตามใจแล้วไม่ยอมจ่ายเงิน

เราลงพื้นที่ไปที่บ้านของของนายเอกผู้ตายด้วยนะคะ
ก็เจอพ่อกับแม่ของเอกแล้วก็พี่ชายของเอกด้วย

โกรธง่ายโมโหง่ายอารมณ์ขึ้นง่าย
ขึ้นเลยยิ่งหลังมาติดยาอีก

กับแม่บอกพาไปบำบัดแล้วนะบำบัดจนหายแล้วด้วยนะ
แต่เอกก็กลับมาติดยาใหม่อีกรอบนึง
แล้วคุณพ่อเนี่ยเอายาให้ดูด้วยยาที่รักษาอาการนะคะเนี่ย
บอกเนี่ยพ่อให้ลูกกินมาตลอดสิบปีเลยนะ
ก็คือพยายามรักษาอยู่แต่สุดท้ายแล้ว
มันไม่ไหวจริงพิษยาเสพติดมันร้ายแรงมาก
คุณพ่อบอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็แล้วกัน

ส่วนสวพองในเอกเนี่ยครอบครัวก็จะรับกลับมาทำพิธีทางศาสนาในวันอังคารนะคะ

ส่วนสวพองในเอกเนี่ยครอบครัวก็จะรับกลับมาทำพิธีทางศาสนาในวันอังคารนะคะ

เอกเนี่ยครอบครัวก็จะรับกลับมาทำพิธีทางศาสนาในวันอังคารนะคะ

เพราะว่าทางฝั่งร้านทองเนี่ยคนร้ายคือชักปืนออกมาแล้วเล็งมาจะยิงสู้
อันนั้นถือว่าภัยอันตรายถึงตัวต่อสู้ได้
แต่อันนี้คนร้ายมายังไม่มีอาวุธ
แล้วชักปืนขึ้นมาที่ว่าจะขู่แต่ว่ามีการขึ้นลำ

ต้องให้เป็นกระบวนการของตำรวจแล้วก็ของศาลด้วย